หายไปในป่านู่นเทือกเขาตะนาวศรีมันทึบ
แค่ไหนคุณผู้ชมคือหายไปสามวันแล้ว

สูงมากคุณผู้ชมฮะสูงมากนอนหมดแรงอยู่ในป่า
เอาเราไปดูที่เจอผู้ชายคนนี้หน่อยฮะ

วันนี้ไม่มีแดดชั่ว แดดเดี๋ยวนี้ฝนอึดไง แน่ฝนยังตกมั่ง
ซักได้แค่นี้ ถุงถุงถุงนมนั่นเธอ
พี่น้อย นั่ง เขาจะนั่งเขาจะนั่ง
มีชาวบ้านไปเจอผู้ชายคนนี้ครับคุณผู้ชมฮะนายสมศักดิ์มงโก้
อายุเจ็ดสิบสองเป็นคนหาของป่า
นอนหมดแรงอยู่ในป่าครับ คนนะคนคน ก็คือคนใช่ไหม
นี่แหละครับห่างจากกองอำนวยการที่เขาตั้งกันเพื่อหา
เก้าร้อยเมตรเองอะ เก้าร้อยเมตรเองคุณผู้ชมนะครับ ค่ะ
ไม่ถึงโลไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรในช่วงหัวค่ำคือวันที่เอ่อ
สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ต้องใช้เปรย์ออกมา
นะครับออกไปหามมาแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
ประจวบคิริขันให้หมอท่านดูอาการต่อไปเล่าย้อนไปหน่อย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเช้าวันเดียวกันนะครับสิบพฤษภาคม
เจ้าหน้าที่รับแจ้งว่านายสมศักดิ์นะครับเข้าไปหาของป่าที่หุบตาโลด
หุบตะโลดอยู่บนเทือกเขาตะนาวศรีลอยต่อไทยเมียนมาด้วยนะ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วหายไปสามวัน
เจ้าหน้าที่นะครับก็เลยตั้งกองบริการค้นหาที่ฐานต่อชดบ้านย่านซื่อ
ในตะบนอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นำกำลังจากภาคส่วนต่างๆมากกว่าเจ็ดสิบนายนะ
แบ่งเป็นเจ็ดชุดอะ ตั้งชุดเดินเท้าหนึ่งชุดมอเตอร์ไซค์วิบากหนึ่ง
ออกค้นหาในป่าตลอดทั้งวันไม่เจอครับไม่เจอตัวนายสมศักดิ์
พอค่ำลงค่ำลงนะครับก็มีชาวบ้านมาแจ้งบอกว่าเจอแล้วนะสมศักดิ์อะ
นี่ห่างออกจากกองอำนวยการไปแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้น
ส่วนสาเหตุที่นายสมศักดิ์ไปนอนหมดแรงอยู่ตรงนั้นแล้ว ต้องนอนรอรักษาตัวเนี่ยนะครับ
คือยังไม่มีใครรู้สาเหตุว่าอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แล้วทำไมก่อนตอนที่เขาหากันไม่เห็นนะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า บริเวณนี้เป็นจุดที่มีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาลักลอบเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับ
ขบวนการค้าแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยนะครับจะมารับกันที่นี่
ก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่าเรื่องดังกล่าวเกี่ยวกับการหายตัวไปของนายสมศักดิ์ด้วยหรือไม่ครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงตอนนี้ภาคใต้เนี่ยเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะฮะ
ยังไงก็เรื่องของเส้นทางเรื่องอะไรก็ดูกันหน่อยเพราะว่ามันก็จะชื้นจะทึบ